ในช่วงนี้นะครับติดตามเรื่องราวของความน่ารักกันหน่อย
โอ้โหเขาไปดูเจ้าลูกหมูโชคดี
ถูกต้องเพราะว่าลูกหมูเนี่ยไม่ธรรมดา
เป็นลูกหมูสี่ตัวที่รอดชีวิตจากน้ำป่าไหล ไทย
Ci.

ช่วยแค่คนช่วยลูกหมูด้วยจ้า อืมก็ช่วง
นี้มาได้ ใกล้เข้าสู่หน้าฝนแล้วฝนก็ตกตก ใช่

แต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลูกหมู
รอดมาได้แล้วพอโตขึ้นเนี่ยสิคะ จะรอดเงื้อมมือมนุษย์หรือเปล่า จะรอดไหม

สามตัวตอนแรกเนี่ยคือรอดมาจากหมาป่าแล้วตอนนี้
เพิ่มมาอีกตัวแล้วเป็นสี่ตัวรอดจากน้ำท่วมเดี๋ยวภาค
ต่อไปภาคสามจะเป็นลูกหมูห้าตัวรอดจากอะไร
ดีรอดจากคุณชนะ การถูกล่าเป็นพรานป่า
ไม่ได้ทานเยอะขนาดนั้นแหมบาง
ทีก็ทานพวกแบบว่าพืชผักผลไม้
ดีมากดีมากกล้วยอ้อยอะไรแบบนี้
ประมาณนั้น มีคุณผู้ชมส่งมาเลย

ฉันขอเล่าก่อนเมื่อวานนี้ยังไง
ดิฉันเดินไปซื้อของคุณป้า
เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขา ก็บอกว่าทำไมน้องอืม
ตองชอบแกล้งคุณชนะจังเลย คือเป็น
แฟนรายการชมรายการ ทักดิฉันแบบ
นี้ฉันบอกว่าว่าคุณชนะน่าแกล้งค่ะ

แล้วก็แหมอย่างว่าแหละดีใจจริงมีแต่คนสงสารสมเพศเวทนาดี